ช่วงนี้กับขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ
คุณผู้ชมวันนี้เราจะมาคุยกันกับเรื่องของ
มาตรการในการที่จะเลือกปฏิบัติกับผู้ที่กระทำผิดในคดียาเสพติด
เพราะว่าต้องการจะลดจำนวนนักโทษในเรือนจำ

แต่ว่าคดียาเสพติดนั้นเกิดขึ้นทุกวัน
นักโทษถูกจับกันแทบจะทุกวันเลยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้กับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับ คุณมิ้นครับ

เรื่องที่จะขีดเส้นใต้วันนี้ฟังเผินๆเหมือนกับว่า

ปราบปรามยาเสพติดแบบถอนรากถอนโคนกันอยู่
ก็เอาเถอะครับไม่มีใครขัดข้องหรอก
เพราะว่าสิ่งที่เขาพยายามจะแก้กฎหมายใหม่เนี่ย

ผู้ผลิตผู้ค้าผู้ขาย

แต่ว่าในกฎหมายใหม่ที่จะแก้ไขและเริ่มใช้กันแล้วในขณะนี้
หลายคนก็ถามมาว่าวิธีการควรจะเป็นยังไง

ควรจะทำยังไงถึงจะเข้าช่องกฎหมายใหม่
กฎหมายใหม่ตั้งอยู่บนหลักการที่ว่าผู้เสพคือผู้ป่วย
ถ้าผู้ป่วยก็ต้องไปโรงพยาบาลไปหาหมอ
ไม่ต้องไปหาตำรวจไม่ต้องไปเข้าคุกเพราะถือว่าผู้ป่วย
หลักการนี้เกิดขึ้นก็เพราะอย่างที่บอกว่า
เวลานี้นักโทษเราสามแสนกว่าคน
เป็นผู้เกี่ยวข้องกับยาบ้า
แล้วงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข ครึ่งหนึ่ง ต้องนี่แหละครับ
ไปเกี่ยวข้องกับการใช้เงินเพื่อเรื่องยาเสพติดนี่แหละ
ฉะนั้นทำยังไงที่จะ แก้ปัญหาให้มันตรงจุดเกาให้ถูกที่คัน
ก็คิดกันมาว่า ผู้เสพมีเยอะนะครับที่เขาเป็นนักเสพหน้าใหม่

บางทีเสพได้ไม่กี่ครั้ง มีอยู่ติดตัวเม็ดสองเม็ด
ตำรวจจับได้เข้า ไม่มีทางอื่นหรอกครับ
ตำรวจก็ฟ้องศาลเป็นคดีอาญา แล้วก็ติดคุกเข้าคุก
เพราะโทษของคดียาเสพติดเนี่ย เขาไม่เปิดช่องให้ ผู้พิพากษาใช้ดุลยพินิจเลย
เขียนมัดไว้เป๊ะเลย ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเท่าไหร่
ต้องอย่างนี้ต้องติดคุกเท่าไหร่ ก็มีกรณีศึกษาที่เคยเล่าให้ฟังไงว่า
กฎหมายเขียนไว้ว่า ถ้านำเข้า ยาบ้า ยาเสพติดมาจากต่างประเทศ
ต้องติดคุกยี่สิบห้าปี แล้ววันหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วมั้งครับ
ข้ามมาจากฝั่งลาว เขาตรวจค้นเจอมียาบ้าอยู่เม็ดครึ่ง
ติดคุกยี่สิบห้าปี
ผู้พิพากษาไม่มีทางเลือกเลยครับเพราะเขียนว่าการนำยาบ้าเข้ามาจากต่างประเทศ
ต้องติดคุกยี่สิบห้าปี ไม่ได้บอกด้วยว่าจำนวนเท่าไหร่เม็ดครึ่งยี่สิบห้าปี
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในคุกอยู่ ผู้พิพากษาเวลาตัดสินคดียาเสพติดเหล่านี้
เขาบอกกันว่าเป็นโศกนาฏกรรม คือตัดสินไปก็ขมขื่นไป

ระบุชัดเจนเรื่อง ผู้ค้า ผู้ขายผู้ผลิต
โทษหนักเหมือนเดิม หนักเหมือนเดิม
แต่ว่าที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือผู้เสพ
ลูกหลานเราที่ไม่รู้อีโนอิเน ไปสูบตามเพื่อน

กฎหมายใหม่ก็เลยบอกว่า ให้ผู้เสพเป็นผู้ป่วย

ไม่ต้องเสียประวัติ ไม่ต้องไปหาตำรวจ
ตำรวจมาเกี่ยวข้องด้วยไม่ได้
แต่ต้องไปหาโรงพยาบาลซึ่งสังกัดกระทรวงสาธารณสุข

มีคนถามกันมาเยอะว่าหลักการที่ว่านี้ เริ่มหรือยัง
ถ้าลูกเขาติดยา และประสงค์จะเข้าช่องทางนี้จะทำยังไง

ป้องกันปราบปรามยาเสพติดปปศ.
ก็ทำชาร์ตขึ้นมาให้ดูง่ายๆเดี๋ยวท่านจะได้เห็นในจอว่า
เริ่มต้น ถ้าเห็นว่าลูกของเราติดยาผู้เสพคือผู้ป่วย
ก็ต้องได้รับการบำบัดรักษา จากสถานพยาบาลอย่างถูกวิธีและเหมาะสม

ลูกของเราหลานเรา ไปเลยครับ

เพราะขณะนี้ทุกโรงพยาบาลรับรู้นโยบายนี้แล้ว
ว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งเดินมาบอกว่า
ผมเป็นผู้เสพยาครับ
ผมต้องการจะเข้าช่องทางของการบำบัดรักษา
อันดับแรกเลยโรงพยาบาลเขาก็จะคัดกรอง
ว่าคนที่เดินเข้ามาหานั้นเนี่ย

ขบวนการต่อไปก็คือ

เดี๋ยวจะได้ดูต่อนะท่านจะได้เข้าใจไปด้วย

ไม่เสียประวัติไม่มีความผิด
โรงพยาบาลจะไปเรียกตำรวจมาไม่ได้ไม่เกี่ยว

ว่าคนนี้เป็นผู้ติดยาเสพติดไม่เกี่ยวกับตำรวจ
ประวัติไม่เสียจบอยู่แค่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นโรงพยาบาลเมื่อคัดกรองเสร็จแล้ว
ก็จะส่งเข้าสู่การกระบวนการบำบัด
จากโรงพยาบาลของรัฐ หรือหน่วยงานอื่น
ซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มกระทรวงมหาดไทยก็เข้ามาเกี่ยวข้อง

กระบวนการบำบัดก็แล้วแต่ว่า ติดมากติดน้อย อยู่ในขั้นไหน
บำบัดแล้วถ้าเห็นว่าอาการดีแล้ว ส่งกลับ จบ
แต่ถ้ายังไม่หาย ยังมีปัญหาอยู่
ก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดที่แรงขึ้น
ทั้งหมดนี้เนี่ยต้องการอธิบายว่า

หรือผู้เสพที่ไม่เกี่ยวข้องกับการค้า

ลักษณะอย่างนี้ก็มีคนเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละครับว่า
ผู้เสพถ้าเขาค้าไปด้วยทำยังไง
คือไม่มีเงินจะจะซื้อยา
ก็เสพไปด้วย แล้วก็มีส่วนหนึ่งแบ่งขายเพื่อนด้วย

ถ้าสมมุติว่าตำรวจเข้าไปจับได้
ว่าเสพด้วยค้าด้วย
อันนี้มาบำบัดรักษาอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ถ้าเสพด้วยค้าด้วยคุณก็เข้าสู่กระบวนการเดิม
คือตำรวจจะต้องดำเนินการ ส่งฟ้องศาล
แล้วก็สารก็สั่งเข้าคุก เหมือนกระบวนการเดิม
ฉะนั้นนโยบายผู้เสพคือผู้ป่วย
เน้นให้ความสำคัญกับเรื่องผู้เสพที่ไม่ใช่ผู้ค้า

บางทีก็เพิ่งเริ่มต้นเสพ

บางคนก็ติดน้อยบางคนก็ติดมาก
แต่เน้นว่าไม่ใช่ผู้ค้า
ถ้าค้าด้วยพิสูจน์ได้ตำรวจจับได้ว่าค้าด้วย
คุณจะมาอ้างว่าผมขอช่องทาง
ใช้ช่องทางว่าผู้เสพคือผู้ป่วย
บำบัดรักษาได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับเพราะคุณค้าด้วยครับ

ฉะนั้นกระบวนการคัดกรองเรื่องของตำรวจที่เข้ามาเกี่ยวข้อง

อันนี้จะเป็นการเปิดช่องทาง ให้คนที่ เป็นผู้เสพ

ถ้าเขารู้สึกตัวเขากลับตัวได้
เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะเข้ารับการบำบัด
แต่ก่อนนี้ไม่มีช่องทางเลยครับ
ตำรวจรู้เข้าก็เอาเข้าเอาไปสอบสวน
จับส่งฟ้องศาลติดคุกติดตาราง
ก็ถึงบอกว่า แออัดอยู่ในห้องขังเวลานี้
เป็นนักโทษยาเสพติดทั้งนั้น

แล้ว กรมราชธรรมก็เป็นที่ฟอก
ของคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
คำถามก็คือว่าทั้งหมดเนี่ย
เสียค่าใช้จ่ายไหมไม่ต้องครับ
รัฐบาลจัดงบประมาณใส่ลงมาที่สำนักงานปราบปรายาเสพติด

กระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลต่าง

ที่ผ่านมาทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนี่แหละ
เขาจัดส่งไปให้ ว่าที่ไหนบำบัดเป็นเท่าไหร่

บอกมาปปศจัดเงินส่งให้
เพราะปปศได้ได้เงินงบประมาณ
ที่จะดำเนินการเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว
ฉะนั้นสิ่งที่นำมาขีดเส้นใต้วันนี้
เพื่อบอกให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า
ขณะนี้ กฎหมายนี้ประกาศใช้แล้วนะครับ
ขณะนี้ถ้าลูกหลานของเราติดยาและคุยกันแล้ว
เขาประสงค์จะเข้าสู่กระบวนการบำบัด

โรงพยาบาลตำบลเนี่ยอาจจะไม่พร้อม
แต่โรงพยาบาลจังหวัดทุกจังหวัด พร้อมแน่
ถามว่าไปโรงพยาบาลไปแจ้งแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่
พยาบาลเขาจะรู้เรื่องไหม
เขารู้ครับเพราะทุกโรงพยาบาล ได้ ได้รับการ ประสาน
ได้รับการอธิบายไปแล้วว่าถ้าคนมาแจ้งเรื่องนี้
คุณจะต้องทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างที่ว่า
อย่างที่ว่า ย้ำอีกทีนะครับ อันนี้ผู้เสพคือผู้ป่วย

ถ้าค้าขายเหมือนเดิม เป็นตัวการใหญ่เหมือนเดิม
เป็นผู้ผลิตหนักเหมือนเดิม ฉะนั้น
ผู้เสพที่ไม่เกี่ยวข้องไม่รู้อิโนอิเนมีช่องทาง
จะใช้ช่องทางนี้ นอกนั้นโทษเข้มเหมือนเดิม
นี่เรื่องขีดเส้นใต้ของวันนี้เพื่อจะมาอธิบายให้ฟังว่า
กฎหมายฉบับนี้เริ่มใช้แล้วก็ปล่อยให้ทราบไว้ด้วยครับ
ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ต้องยอมรับว่าลูกติดแล้วก็พาลูกเข้าไปบำบัดด้วยนะฮะ
ใช่ครับต้อง ยอมรับ คือแต่ ก่อนเนี่ย ยอมรับแต่ว่าพอนึกขึ้นมาได้ว่า บางทีพ่อแม่ก็แบบละเลยอืม
เอาเข้าไปบำบัดตำรวจรู้เข้า ตำรวจไปดักอยู่ที่โรงพยาบาล เสียประวัติเลยนะ อืม อ่า ค่ะ
คนติดยาเนี่ยจะติดกี่เม็ดกี่เม็ดจะกินกี่ครั้งก็ตามแต่
พอออกมาใครจะไปรับทำงาน ประวัติเคยติดยา แต่อันนี้ไม่เกี่ยวตำรวจอย่ามายุ่ง ครับ อืม
เขาเดินไปหาโรงพยาบาลเอง ตำรวจไม่มา ไม่เกี่ยวไม่มีประวัติ ไม่เสียหาย ครับ
เพราะโรงพยาบาลก็ไม่ได้ทึกบันทึกไว้ว่า เป็นผู้ อะไรไม่ใช่ประวัติอาชญากรรมว่างั้นเถอะไม่ใช่ประวัติไม่ไม่ใช่คดีอาญา
ที่สำคัญคุณจะได้ลูกคุณที่สมบูรณ์แล้วไม่ติดยากลับคืนไปด้วยนะ
ได้ไงได้ไงฉะนั้นนี่เป็นช่องทางของหนึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองรู้เรื่องเข้า คุยกับลูก
ลูกบอกว่าผมพร้อมจะเลิกครับ อะไปเลยไปใช้ช่องทางนี้ ฟรี ครับ อ่า อืม ครับ อืม
ขอบคุณคุณสุภาพนะฮะฝากไว้เป็นข้อมูลสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองถ้าพบว่าลูกตัวเองนั้นเสพยาอยู่นี่คือช่องทางที่สามารถนำไปบำบัดได้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องมีเรื่องของคดีความหรือว่าเรื่องของประวัติ ที่จะเสียในเรื่องของอาชญากรรมด้วยนะคะ อืม